นักเตะ import ของนครราชสีมาวีวัน ที่หลังจากคลึงส่งลูกกันไปมา ในที่สุดบรูโน่ก็ตัดสินใจส่งลูกเข้าเท้าโกเมส เมื่อได้โอกาสโกเมสไม่รอช้าง้างข้อขวางัดเข้าคานไปแบบ
ข่ายยิงแรงขนาดนี้ใครจะไปต้านไหวล่ะครับคุณผู้ชม อันดับที่สี่ผึ้งพิฆาตนนทบุรี

ไปเข้าเท้าของนัดประดับพลอยแบบเต็มๆ

ซัดขวาเข้าไปแบบตุงตะข่ายสิครับคุณผู้ชม

ทีมฉลามชนเจ้าเก่าที่ลงสนามแต่ละนัด

และเกมนี้ลูกสวยต้องยกให้ลูกงัดของ

แม่ เข้า ข้อ เน้นๆ ขนาดนี้ตั้ง มา ที่ สอง

ตวัดขาส่งบอลเข้าประตูไปอย่างรวดเร็ว

เป็นลูกยิงของทีมปลาตีนเริงร่าสมุทรสาคร
จากการส่งของผู้ชงมาจบลงที่เท้าของเอกสิทธิ์

ลอดขาผ่านหน้าการท่าเรือไปแบบชิวเฉียด
แม้นายทวันจะกางขากั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา

แต่เข้าร้อยเปอร์เซ็นต์ของเอกสิทธิ์ไปไม่ได้

ยกให้ลูกยิงยอดเยี่ยมของการท่าเรือ กับการบุกเดี่ยวของณัฐพลจันหอมหวน ที่เปลี่ยนตัวลงมาได้
พียงแป๊บเดียวก็เลี้ยงลูกหลบหลีกไปได้อย่างเหนือชั้นหักเต็มข้อส่งบอลเข้าประตูไปอย่างสวยงาม